แต่ถ้าหากว่าใครคิดว่าการไปท่องเที่ยวจะทำให้เราสุขภาพจิตดีก็ได้เหมือนกัน
อยากจะบอกข่าวดีคุณผู้ชมนะคะว่า
ประเทศไทยหรือกรุงเทพเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะ
อันนี้ไม่ได้พูดเองลอยค่ะเพราะเขามีการจัดอันดับ
และผลปรากฏว่ากรุงเทพเนี่ยนะคะเป็นเมืองแห่งการทำงานและการท่องเที่ยวอันดับหนึ่ง
รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามกันเลยค่ะกับชิสามาแชร์
เขาจัดอันดับหนึ่งร้อยห้าสิบเมืองสำหรับการทำงานและการพักผ่อน
มีเกณฑ์การพิจารณามาจากค่าเช่ารายเดือนของที่พักค่าเครื่องดื่มหลังเลิกงาน
ไปจนถึงค่าเฉลี่ยจำนวนชั่วโมงที่จัดต่อวันนะคะ
รวมไปถึงความเร็วของสัญญาณไวไฟและกิจกรรมที่น่าสนใจในเมืองเมืองนั้น

ผลรวมคะแนนปรากฏว่า กรุงเทพมหานครครองอันดับหนึ่งเมืองสำหรับการทำงานและพักผ่อนที่สุดในโลก
แล้วก็ตามมาด้วยกรุงเดลเดลีประเทศอินเดียอันดับสามลิสบอนโปรตุเกสอันดับสี่บาร์เซโลนาสเปนอันดับห้ากรุงบูดาเปสต์ฮังการี
ร่วมกับกรุงบัวโนสไอเรสอาร์เจนตินา อันดับเจ็ดมุมไบอินเดีย อันดับแปดกรุงอิสตันบูลตุรกี อันดับเก้ากรุงคาบูเรสต์โรมาเนีย ครับ
แล้วก็อันดับสิบภูเก็ตประเทศไทย
โอ้โหไทยสองสองเมืองเลยนะคะ
เรื่องนี้ค่ะทางพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็บอกถึงสาเหตุว่าทำไมกรุงเทพถึงได้รับคัดเลือก
เพราะว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่มีหลากหลายทางวัฒนธรรมมีที่ท่องเที่ยวระดับโลกทั้งพระบรมมหาราชวัง วัดโพ ตลาดน้ำ
รวมถึงสตรีทฟู้ดไงสตรีทฟู้ดที่สร้างชื่อเสียงให้กับ กรุงเทพมายาวนานนะคะประกอบกับประชาชนคนไทยมีน้ำใจ พูดภาษาต่างประเทศได้หลากหลายจริง
แล้วก็เชื่อว่าถ้าสถานการณ์โควิดมันคลี่คลายไปแล้วเนี่ยรวมถึงมีมาตรการรองรับการท่องเที่ยวที่ดีขึ้นก็อาจจะทำให้กรุงเทพกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง

รวมไปถึงภูเก็ตด้วยนะซึ่งตอนนี้ภูเก็ตแซนบล็อกก็มีนักท่องเที่ยวทยอยมาเยอะ
ที่แบบหลายคนหลายชาติอยากจะมาท่องเที่ยว
คือพอเริ่มเปิดเท่านั้นแหละรีบมากันเลย
เป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะฉะนั้นเราเองในฐานะคนไทย
ก็รักษาสิ่งดีแล้วก็พัฒนาต่อยอดต่อไป
เรื่องนี้รู้แล้วแชร์ได้ค่ะ แชร์กันเลยนะคะ